อันนี้ก็เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
คือลูกเนี่ยบังคับรถแบ็คโฮ
ครับกำลังอยู่บนรถอ่าแล้วพ่อเนี่ยอยู่ข้างล่าง
เป็นคนโบกว่าให้ควบคุมบังคับไปทางไหนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีจังหวะที่ต้องยกบันไดขึ้นไป
จังหวะนั้นสลิงที่ติดกับบันไดมันขาด
แล้วบันไดก็ร่วงลงมาทับพ่อที่ยืนอยู่ข้างล่างคอยโบก
พ่อเสียชีวิตเลยนะคะแล้วลูกเป็นคนบังคับอยู่ข้างบน
แล้วทำยังไงไม่ได้แล้วอะ อืม
ร่วงลงมาแบบนั้นนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานค่ะ
โครงการก่อสร้างอาคารพาณิชย์ในซอยพระตำหนักหกหมู่สิบ

ตำรวจภูทรเมืองพัทยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา
ไปตรวจสอบนะคะก็เจอรถเทรลเลอร์ด้านบนเป็นรถแบ็คโฮลจอดอยู่
ท้ายรถเทรลเลอร์มีร่างของนายมนูลพงพักดีอายุหกสิบสองปี
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะที่ลำตัวอาการสาหัสนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ลูกชายคือนายพิชัยพงพักดีอายุยี่สิบเอ็ดปียืนร้องไห้แทบขาดใจอยู่ตรงนั้น
เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
จากการสอบถามนายกรอบชัยสุขรื่นอายุสามสิบเอ็ดปีผู้เห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังว่านายมนูลนะคะเป็นคนโบกรถให้ลูกชายขับ
ขับแบ็คโฮลขึ้นรถเทรลเลอร์ พอขึ้นไปเรียบร้อย ครับ
นายพิชัยก็จะบังคับมือตักแบ็คโฮนะคะ เกี่ยวสลิงยกบันไดขึ้นไปเก็บ
พ่อก็เป็นคนใช้สลิงเกี่ยวบันไดอยู่ด้านล่าง ลูกบังคับมือตักยกบันไดขึ้นไป
สุดท้ายสลิงมันขาดค่ะ แล้วบันไดมันเป็นแบบราวบันไดเหล็กอะ
น้ำหนักมันเยอะนะคะล้มลงมาฟาดแล้วก็ทับร่างพ่อ
พ่อก็นอนแน่นิ่งไปเลย ใช ก็มันต้องใช้แบ็คโฮยกไง ใช่ไหมมันก็โอ้โหต้องหนักมากมากอะ
ตอนนั้นทุกคนรีบวิ่งเข้ามาช่วยนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตนะคะ
ตอนนั้นแกเป็นคนแกเป็นคนเนี่ยครับเอ่อเรียกอะไรเกี่ยวขออันนี้เองอะ อ๋อแล้วแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าพอขอตัวสลิงลงหมดแล้วครับแล้วแกอยู่ด้านหลังพอดีแกเกี่ยวลุงอันอันลุงเฉย อ่า
ก็เดินเดินมาจะเกี่ยวอันนี้แล้วมันร่วงลงมา แล้วก็พอที่อยู่เนี้ยก็วิ่งเข้ามาช่วยยกแล้วก็เรียกปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน อ๋อร่วงทับเลย
เบื้องต้นนะคะร้อยตำรวจโทยิงจิรยาทองช้อย
รองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี

อบศพให้กู้ภัยเก็บรักษายังโรงพยาบาลบังละมุงนะคะ
แล้วก็รอญาติติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป